ก็อยู่ที่ว่านายคนนี้จะพูดจริงมากน้อยขนาดไหน
ใช่ไหมว่าไม่ได้ไปส่งต่อให้ใครไม่ได้ไปขายใครเนี่ยนะฮะ
คงต้องแจ้งความลงบันทึกประจำไว้เป็นหลักฐาน
ถ้ามีภาพหลุดอะไรออกมาเนี่ยจะได้ดำเนินคดีเอาผิดกันให้มากขึ้น
เพื่อขอความเป็นธรรมเพราะว่าเพื่อนของเขาเนี่ยถูกรุมทำร้าย
นะครับนี่ฮะ บอกว่าเพื่อนสามคนถูกกลุ่มคนเมาทำร้าย
คนนึงเนี่ยเจ็บหนักต้องผ่าตัดเพราะกระดูกที่บริเวณใบหน้าเนี่ยหักนะครับ
อีกสองคนเพิ่งได้ออกจากโรงพยาบาล แต่ก็ยังไปทำมาหากินไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองลบบุรีคืนวันจันทร์นะฮะประมาณเที่ยงคืนนะครับ
แล้วก็ผ่านมาสองวันแล้วยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้
วงจรปิดในจุดเกิดเหตุก็เสีย
พ่อกับแม่ของคนเจ็บเนี่ยเขาทุกข์ร้อนมาก
ลูกต้องมาเจ็บตัวก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยเร่งรัดคดีให้หน่อย
นี่ฮะคนเจ็บทั้งสามคนนะครับที่เพื่อนเขาโพสต์เอาไว้นะครับ
ตามภาพเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ชื่อจริงคือนายนรพลฤทธิรอน
ศีรษะของผมเนี่ยตรงด้านหน้าเนี่ยยังบวมอยู่เลยยังมีรอยฟกช้ำอยู่เลย
คืนวันเกิดเหตุเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ
ทำงานเสร็จก็มานั่งเปิดท้ายรถกระบะนั่งดื่มกินกับเพื่อนอีกสองคน
แล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคน ที่มานั่งดื่มกินด้วยกันรวมเป็นห้าคนแถววงเวียนสะแก้ว
พอนั่งกันไปสักพักนึงมีกลุ่มวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์มาท่าทางเมามาแล้วล่ะนะฮะ
ทีแรกเนี่ยมาคันเดียวก่อนนะครับแล้วตะโกนใส่กลุ่มของเขาประมาณว่ามามองอะไรนะ
เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็เลยตะโกนแบบเหมือนกับตะโกนเสียงเยอะหยันกลับไปนิดหน่อยเอวเอวอะไรแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะ
จากนั้นก็มีรุ่นพี่ที่รู้จักทำงานขับรถส่งอาหารเหมือนกันเนี่ยขี่รถมาพอดีเขาก็มาถามว่าเออมีอะไรกัน
แล้วก็เลยขี่รถตามวัยรุ่นสองคนนั้นไปที่ว่ามาจอดแล้วถามว่ามองอะไรนี่นะฮะ
สักพักนึงนะฮะ ก็ขี่กลับมารุ่นพี่คนนี้ขี่กลับมาแต่ไม่ได้นั่งกินอะไรด้วย
ก็ขี่กลับมาแล้วก็ผ่านไปค่ะอีกสิบห้านาทีวัยรุ่นสองคนเดิมเนี่ยขี่รถกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าคราวนี้มอสบอกว่าไอ้พวกนี้มากันอีกห้าหกคนจักรยานยนต์สามคันนะครับ
ในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะ เดินมาถึงเนี่ยจอดรถเดินมาถึงมาชี้หน้าบอก
พวกเขาเนี่ยนี่ใช่ไหมที่ใส่เสื้อของพนักงานส่งอาหารยี่ห้อหนึ่งอะ
แล้วขี่รถตามเพื่อนเขาแล้วเอาขวดเหล้าฟาดศีรษะด้านหน้าของมอส
มึนงงไปเลยนะฮะแล้วก็เกิดการตะลุมบอลกันเกิดขึ้น
มอสยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกลุ่มนี้มาก่อนนะครับ
เดือนทำงานขับรถส่งอาหารทุกอาทิตย์นะ
ก็จะมานั่งดื่มเบียกันสามสี่ขวดตรงนี้
แล้วกลับบ้านไม่เคยมีเรื่องกับใครเลย

เขาบอกว่าอย่าเพิ่งคุยกันก่อนมีผู้หญิงมีผู้หญิงอยู่
ทีนี้มันต่อยเพื่อนคนหนึ่งก็ขวดตีผมเลย
ตีที่โดนโดน นี่ตรงนี้นะครับ
ที่ที่โนโนอยู่ที่ลาวแต่ไม่แตก

ผมช็อตไปเลยครับตอนนั้นผมแบบไม่มีเรี่ยวแรงเลยครับ
และพอเขากระทืบผมได้หลายครั้งอยู่
ผมรู้สึกตัวผมก็ลุกขึ้นมาผมก็ลุกขึ้นสู้เลยครับ
อะไรที่ทำให้แบบกลุ่มพวกนี้ ตอนนั้นเราพวกเราเมาอยู่ด้วยไหม รถปอเต็กตึงมาครับ ไม่เมาครับเหมือนเหมือนว่าเพิ่งเลิกงานแล้วเพิ่งจะกินกันด้วยครับเพิ่งกินกันได้แค่หน่อยเดียว อืมคิดว่าสาเหตุที่เขาไปยกพวกมาเป็นเพราะว่าเราตะโกนโต้ตอบเขาหรือเป็น
เพราะว่าพี่รุ่นพี่ของเราคนนี้ขับรถตามไป ผมว่าน่าจะเป็นเหตุที่รุ่นพี่ผมขี่ตามไป
แล้วเราได้ไปถามพี่คนที่ขับรถตามไปไหมว่าเขาขับตามไปแล้วเขาไปทำอะไรหรือเปล่า อืม ไม่ได้ถามครับ เขาก็บอกว่าขับรถไปตามไม่เจอ
แล้วตัวพี่คนนี้ได้โดนอะไรบ้างไหม ตัวยังไม่ได้โดนอะไรเลยครับ
ก็คือเพราะว่าเขาไม่ลงจากรถพอเห็นว่ามีเริ่มเยอะเขาหายไปไหนก็ไม่รู้
อาการเจ็บของทั้งสามคนนะครับทุกผู้ชมครับมี นายพิทักษ์เสพสุขหรือว่าบอลนะครับ
อายุยี่สิบสามนะฮะนี่ฮะเบ้าตาขาขวานี่เขียวนะครับดั้งจมูกหักปากแตกนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับเพิ่งออกจากห้องผ่าตัดนะครับ
แล้วก็มีโจ้โจ้ชื่อนายสุริยาคุ้มเมืองอายุยี่สิบสามเท่ากันนะฮะ
นิ้วกลางขวานี่เจ็บนะฮะมีรอยช้ำเพราะว่าโดนอิดปลาใส่ด้วย
อาการดีขึ้นแล้วนะครับอีกคนนึงก็คือมอสนะฮะ
มอสนี่เจ็บตาซ้ายศีรษะด้านหน้าบวมกระโหลกศีรษะร้าว
หูซ้ายนี่ฉีกอีกนะเนื่องจากตอนถูกตะลุมบอลเนี่ย
ต่างหูของตัวของเขาเองเนี่ยโดนกระชากนะฮะ
เย็บสองเข็มนะครับยังปวดหัวอยู่ยังมึนอยู่
จากแรงกระแทกต่างต่างนะครับได้คุยกับเจ้าของร้านถ่ายรูป
ที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะฮะท่านผู้ชมครับเขาบอกกับเราว่า
คือมารู้ก็คือตอนหลังแล้วนะว่ามีการทำร้ายกันที่หน้าร้านนะครับ
คือออกมาตอนเช้าเนี่ยมาเห็นเศษแก้วแตกกระจาย
มีคราบเลือดตกอยู่อะครับฝั่งคนเจ็บมาขอดูกล้องวงจรปิด
บอกว่าอยากจะได้หลักฐานไปแจ้งความแต่ทางร้านเนี่ยคือกล้องเนี่ย
มันเสียมาหลายปีแล้วขอชี้แจงหน่อยไม่ใช่ว่าโอ้โห
จะไม่ให้ความร่วมมืออะไรแต่กล้องมันเสียจริง
วันจันทร์เพราะวันวันที่ใช่ไหมวันจันทร์เช้าขึ้นมาถึงมาถึง ก็ เห็นเลือดเต็มหมดเลย ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เราก็
เลือดมันเต็มไปหมดปกติมีบ่อยไหมครับไม่มี
มีครับลิงมันมีแถวนี้มันจากในเมืองเดี๋ยวนี้มาถึงสะแก้วเหรอ
ตัวผู้กระทำความผิดนะครับตอนนี้เนี่ย เจ้าที่ตำรวจเราได้ รวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิด บริเวณที่เกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงเพื่อ หาตัวผู้กระทำความผิดและยานพาหนะที่ใช้นะครับ
รวมถึงตอนนี้ผู้เสียหายที่ พอที่จะให้ปากคำได้แล้วก็ จดจำใบหน้าได้แล้วก็ถ้าเจอตัวอีกก็จะสามารถยืนยันตัวได้ครับผม ก็ต้อง รอมาให้ปากคำเพิ่ม
เติมนะครับเพราะว่ามีสองคนที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วยังรออีกคนนึงนะฮะทุกผู้ชมครับสำหรับคนเจ็บนะฮะที่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องให้ข้อมูลกันเพิ่มเติมนะครับ
แต่เบื้องต้นที่เห็นชัดก็คือเรื่องของการทะเลาะวิวาส ใช่